ส่วนเมื่อช่วงเช้าครับเก้าโมงครึ่งตำรวจมีการนำตัวแม็กอนุสาวรีย์ไปส่งฟ้องที่ศาลแล้วนะครับ
เรื่องของไปก่อคดีไปชิงทรัพย์ที่บ่อนการพนันย่านดินแดงคุณผู้ชมครับ
ไปดูบรรยากาศเลยเพราะว่านี่ฮะเขาก่อเหตุแบบนี้ทุกอย่าง
กล้องวงจรปิดก็จับภาพเอาไว้ได้ นะฮะนี่ก็เลยเอาไปส่งฟ้องต่อศาลดำเนินคดีฐานความผิดใช้อาวุธปืนชิงทรัพย์โดยมียานพาหนะในเวลากลางคืนนะฮะ ค่ะ
แล้วก็มีปืนบีบีกันด้วยก็เป็นสิ่งเทียมอาวุธปืนนะครับเจ้าตัวก็ยอมรับว่าทำไปเพราะอารมณ์ชั่ววูบนะฮะ
ทะเลาะกันกับกาดบอยนะเป็นกาดของบ่อนนั่นแหละแต่ว่าไม่ได้มีเจตนาจะเข้าไปชิงเงินยืนยัน
ไม่มีนายสั่งให้มาเปิดโปรงบ่อนนี้นะฮะแล้วก็ไม่ได้กังวลว่าจะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม
แล้วเขายังบอกด้วยว่าเขาไปเล่นการพนันที่บ่อนจนเสียเงินไปเป็นล้านแล้วนะฮะ
จากนั้นไปทะเลาะกับกาที่บ่อนก็เลยใช้โอกาสที่กำลังจะกลับนี่แหละ
เข้าไปชิงเงินที่บ่อนออกมานะครับนะคลิปที่เห็นในโซเชียลเนี่ย
เห็นเฉพาะตอนที่กวาดเงินมาแล้วแต่ว่าในความเป็นจริง
เขาบอกว่าเขามีการทะเลาะกันก่อนหน้านั้น สามสี่ วันแล้ว
มีการคำเหม็นกันอยู่แล้วแล้วเขาเนี่ยถูกรุมทำร้ายด้วยนะฮะ
จนต้องชักปืนออกมาคิดว่ากล้องวงจรปิดที่เหลือเนี่ย
สามารถบันทึกภาพได้แหละนะฟังเสียงผู้ต้องหาครับ
ยังไงผมมอบตัวอยู่แล้วครับเพราะผมไม่ได้เจตนาจะเข้าไปป้น
ครับเพราะถ้าถ้าเกิดคลิป คลิปว่ามันออกมาเฉพาะตอนที่ผมกวาดเงินนะครับ
แต่จริงกล้องมันสี่ห้าสิบตัวถ้ามันออกมาหมดมันเห็นหมด
ผมเข้าไปผมทะเลาะวิวาดกันก่อน แล้วผมก็แค่คนเล่น
ผมไม่มีตังค์ผมก็เลยหยิบตังค์มา แล้วก็เหมือนโดนรุมอย่างเงี้ยเหรอ ใช่
จะลุมผมครับผมก็เลยต้องชักปืน
ถ้าผมไม่ชักปืนผมก็เสร็จดิพี่ผมเข้าไปเล่น
เขากาดบ่อนของเขาเต็มไปหมด ผมคนเดียว
หลังจากนั้นสักประมาณสิบเอ็ดโมงสิบห้านาทีครับมีผู้ชายคนหนึ่งอ้างว่าเป็นคนดูแลบ่อนนะฮะ
ก็เดินทางไปพบตำรวจด้วยแต่ว่าก็ปฏิเสธที่จะให้สัมภาษณ์
ท่านรองผู้บังคับการตำรวจนครบาลหนึ่งรักษาราชการแทนผู้กำกับสนดินแดง
บอกนะครับว่าขั้นตอนเดี๋ยวจะแบ่งเป็นสองส่วนก่อน
คดีชิงทรัพย์เนี่ยตำรวจได้นำตัวผู้ต้องหาไปฝากขังแล้ว
ขึ้นอยู่กับศาลท่านว่าจะให้ประกันตัวหรือเปล่า
ส่วนกรณีผู้จัดให้มีเล่นการพนันหรือว่าเจ้าของบ่อนเนี่ย
นะฮะเจ้าหน้าที่ได้นำตัวไปส่งฟ้องที่สารแขวงพระนครเหนือ
ยืนยันว่าบุคคลนั้นเป็นเจ้าของบ่อนตัวจริงชายเสื้อฟ้าเมื่อกี้ นะฮะ
แล้วก็นำเอกสารหลักฐานสัญญาเช่าซื้อมาเป็นหลักฐานด้วย
พบว่ามีการเช่าซื้อตั้งแต่วันที่ห้ามกราคมของปีนี้
เพื่อเปิดเป็นโต๊ะสนุกก่อนแต่เห็นว่าตำรวจเนี่ย
ได้มีการกวดขันก็เลยดัดแปลงลักลอบเป็นบ่อนการพนันครับ
ส่วนบุคคลดังกล่าวจะมีความเชื่อมโยงหรือไปรู้จักกับเสียเปี๊ยกหรือเปล่า
เดี๋ยวสอบสวนขยายผลต่อไปนะครับทีนี้หลังเกิดเรื่อง
มีคนถามได้ไปตรวจบ่อนหรือยังอ่าตำรวจไปตรวจสอบที่บ่อนคุณผู้ชม
พบว่ามีการเคลื่อนไหวคือมีการย้ายอุปกรณ์ในบ่อนออกไปแล้ว
ถอดกล้องวงจรปิดตั้งแต่วันที่เกิดเหตุแล้วด้วยซ้ำไปนะฮะ นะฮะ ค่ะ
ก็เป็นแบบนี้อีกแล้วนะครับนะฮะส่วนการสอบปากคำตอนนี้สอบปากคำไปแล้วสามปาก
แล้วก็จะเรียกเจ้าหน้าที่แล้วก็กาดที่ในแม็กซ์เขาอ้างว่ามีปัญหากันมา
สอบปากคำเพิ่มเติมสำหรับกลุ่มชายชะกันที่มาบุกบ้านแม่ของแม็กซ์ยืนยันว่า
กลุ่มที่ไปไม่ใช่ตำรวจแล้วเตรียมเรียกแม่ของแม็กซ์มาสอบปากคำด้วย
หลังเกิดเรื่องมีประชาชนแจ้งมาบอกว่าโอ๊ยมีบ่อนอีกไม่ใช่แค่ตรงนี้
แต่ว่ายังตรวจสอบไม่เจอถ้าประชาชนมีบ่อแสสามารถแจ้งข้อมูลไปทางตำรวจได้เลยนะครับ